คุณผู้ชมคะในหลวงรัชกาลที่ เก้า เคยเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดร้อยเอ็ดถึง สาม ครั้งนะคะ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้แก่ประสบกรณิกรค่ะ
โดยเฉพาะที่วัดป่ากุงที่ชาวเมืองร้อยเอ็ดยังคงน้อมรำลึกมาจวบจนปัจจุบัน

เก้าอี้แห่งความทรงจำถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพราะเคยเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ทรงประกอบพิธีถวายพระกฐินต้นที่วัดประชาคมวนาราม

เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพัน
และทรงสนทนาธรรมกับพระเทพวิสุทธิมงคล
หลวงปู่ศรีมหาวีโร

พระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
นอกจากนี้ยังมีพระผลาที่ประทับกลางน้ำ
ต้นไสที่ทรงปลูกก็ยังถูกรักษาไว้อย่างดี
รวมถึงพระราชทรัพย์ที่พระองค์ถวายแด่หลวงปู่ศรี
ก็ยังคงอยู่และงอกเงยเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม
และใช้ในกิจการของสงฆ์ในนามมูลนิธิอนุสรณ์พระกฐินต้น
ประชาคมวนารามร้อยเอ็ด ถ้าหากหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีไม่มาอยู่ที่นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้เสด็จมา

ตลอดถึงทุกวันนี้หลวงปู่ยังไม่เอาไปใช่เลยนะ
สิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวจตุปัจจัยให้มาหนึ่งแสน
แต่หลวงปู่เอาไว้เป็นมูลนิธิเดี๋ยวนี้ก็หลายล้านแล้ว

ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งพระที่นั่งที่ประทับอะไรอะไรเก็บไว้หมด
หลวงปู่ศรีเป็นพระเถระที่ชาวร้อยเอ็ดเคารพนับถือเป็นอย่างมาก

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบสการะ

ที่ทำให้ชาวบ้านได้เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดด้วย

น้ำตาพานจะไหลเอา
แม้แต่เดี๋ยวนี้หลับตาลงเนี่ยพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยยังติดตาอยู่
ชาวร้อยเอ็ดทุกคนปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่พระองค์ทำให้ชาวร้อยเอ็ดเนี่ย
รู้สึกสำนึกว่าพระพุทธศาสนา
เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง
เพราะว่า พระองค์ได้เสด็จมา
คารวะหลวงปู่ศรี
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวร้อยเอ็ด

ล้วนแล้วแต่สร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก
เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปี สองพัน
ในครั้งนั้นชาวร้อยเอ็ดได้น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวาย
การบายสีสู่พระขวัญ
ดีใจทุกคนเลยทุกร้านค้า
ร้านค้าในตลาดเขาก็ดีใจกันหมด
ราษฎรก็มาเยอะค่ะ
เต็มสารกลางเลยค่ะ

ก็วิ่งลงมามาเฝ้ารับเสด็จที่ท่านเดินผ่าน
ในหลวงท่านก็ สง่ามากเลยค่ะ

ชาวร้อยเอ็ดยังคงระลึกถึงรอยพระบาทแห่งความประทับใจ

ให้ประสบกรณิกรได้ปฏิบัติตาม
กลายเป็นเมืองที่รักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมท้องถิ่น
และวิถีทางพระพุทธศาสนา
ให้เจริญงอกงามสืบเนื่องไป

ก็มีการน้อมนำเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปส่งเสริมพี่น้องประชาชน
เพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุขในหลายรูปแบบนะครับ
แต่ขณะนี้เรากำลังดำเนินการเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้มีโครงการที่เราเรียกว่า
โครงการพัฒนาและสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนตามศาสตร์พระราชา
เมื่อเราทำโครงการนี้เสร็จแล้วเนี่ย
เราก็จะขยายผลออกไปในเชิงของการพัฒนา
โดยเราจะนำหลักของโครงการที่เราเรียกว่ามูลนิธิ ปิดทองหลังพระนะครับ
ซึ่งทางมูลนิธิปิดทองหลังพระเนี่ย
ท่านหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลได้มาบรรยายเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชน
รวมทั้งผู้บริหารเนี่ยได้รับทราบ
เราจะขยายผลเรื่องนี้โดยการเอาหลักของโครงการปิดทองหลังพระเนี่ย
มาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ต่างๆที่เราสามารถทำได้
โดยเน้นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำนะครับ
เราจะพัฒนาแหล่งน้ำเหล่านี้ให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเหล่านี้ โดยเอาทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขยายผล
เรามุ่งหวังว่าจากพื้นที่เหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการสามารถทำให้พี่น้องประชาชนนั้นบรรลุถึง
ขั้นที่เราเรียกว่าพ้นจากความยากจนไปสู่ความอยู่พอมีพอกินและความยั่งยืนนะครับ ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย